อยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในบ้าน

ตั้งใจจะเหมือนกับจะข่มขืน
เพราะลูกสาวเขาให้ข้อมูลนะคะว่า

ต่อสู้ขัดขืนแต่คนร้ายคนนี้

มือนี่กุมคอมาเลือดอาบเลยนะคะ
นี่คือจุดเกิดเหตุเป็นบ้านหลังนี้ค่ะ

ตำรวจได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีคนร้ายบุกขึ้นไป

แล้วก็ใช้มีดแทงลูกสาวเจ้าของบ้าน
เจ็บหนักเจ็บสาหัสเลยคุณผู้ชม

ผู้บาดเจ็บก็ถูกกู้ภัยส่งโรงพยาบาล

ด้านล่างยังมีรอยเลือดเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม

วัยยี่สิบปีอะค่ะเพราะว่าลูกสาวเจ้าของบ้าน
วัยยี่สิบปีคนนี้ถูกคนร้ายกระหน่ำแทง
ด้วยมีดสิบสี่แผลโดยเฉพาะที่คอ

ก็ให้ลูกสาวนอนข้างบนชั้น๒

ขอความช่วยเหลือแล้วก็วิ่งลงมาจากชั้นสองอะค่ะ
เลือดไหลจากคอเนี่ยนะโอ้โหเลือดไหลเป็นทาง
ลูกสาวก็บอกว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้านเข้าไปในห้องนอนจะทำไม่ดีไม่ร้าย
แต่ลูกสาวเนี่ยรู้สึกตัวก็เลยขัดขืนจนมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น
คนร้ายพกมีดไปด้วยนะคะก็เลยเอามีดกระหน่ำแทงแทงไปที่คอที่หน้าอก
ตามลำตัวรวมแล้วสิบสี่แผล โอ้โหเนี่ยเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า
ตอนนอนหลับอยู่รู้สึกตัวขึ้นมาคนร้ายนั่งคล่อมอยู่แล้วอะค่ะ
คนร้ายใช้มีดแทงใส่ตัวเธอคนร้ายรูปร่างผอมนะคะ
ใช้ผ้าปกคลุมปิดบังใบหน้าก็เลยมีการตะโกนเรียกแม่ขอความช่วยเหลือ
คนร้ายก็เลยหนีไปก็เลยรอดจากการถูกล่วงละเมิดมาได้อย่างบุดหวิด
แต่อาการที่ถูกแทงเนี่ยก็สาหัสอยู่อะค่ะ
เขาคว่ำอยู่ ตื่นขึ้นมาเขาคว่ำอยู่ ค่ะแล้วทุบหน้าหนู ทุบหน้า ค่ะแล้วก็แทงหนูไม่รู้ว่าแทงแทงทุกที่ค่ะหนูไม่รู้ว่าโดนตรงไหนหนูก็ตะโกนเรียกแม่
แม่ก็ขึ้นมาก็เปิดประตูแล้วก็วิ่งออกไปเลย

ผอมบางค่ะ ผอมๆอะค่ะ
ตัวผู้เสียหายก็จำได้แค่ว่าเป็นผู้ชายตัวผอม

นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ

เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงดัง
โครมคลามมาจากชั้นสองของตัวบ้านหลังนี้

โอ้โหบาดเจ็บเลือดเต็มตัวไปหมด

ก็น้องผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่ามีผู้ชาย

ใช้ผ้าปิดบังไว้หน้าเอาไว้เข้าไปในบ้าน

สู้กันเนี่ยนะคะจนคนร้ายเอามีดแทง

เพื่อนบ้านบอกว่าก็รีบนำส่งโรงพยาบาลยะ

ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าคนร้าย
น่าจะปีนเข้าไปทางด้านหลัง
ของอาคารพาณิชย์หลังที่เกิดเหตุนะคะ

แล้วก็ขึ้นไปทางกันศาสตร์ห้องนอนนะคะ
บุกเข้าไปทางประตูด้านหลังของห้องนอน

ตอนนี้ก็เลยต้องสอบปากคำพยาน
พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ

ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นคนใกล้ชิดนะคะ

สาเหตุยังไม่สรุปค่ะต้องรอผลการสอบสวน

สืบสวนก็เลยลงพื้นที่หาเบาะแส

อุกอาจเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้

ตรงนี้ปีนแบบนี้เข้าตรงนี้มีประตูตรงนี้
ใช่ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าบ้านเนี้ย